มีโอกาสไปฉะเชิงเซาไปแปดริ้ว
คุณผู้ชมเพราะว่านอกจากจะมีการลอยกระทงแล้วเนี่ยนะคะ
กันด้วยยิ่งใหญ่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ ปีนี้นะคะ
ขบวนแห่พระพุทธโสธรทางน้ำกำหนดจัดขึ้นมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
วันนี้ก็จะมีการจัดงานต่อเนื่องที่บริเวณริมท่าน้ำวัดโสธรวรารามวรวิหารอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานี่แหละค่ะ ค่ะ
โดยจะเป็นการล่องเรือไปทางทิศใต้ และแต่ละจุดนี้นะคะจะมีการตั้งเครื่องสักการะเอาไว้รวม สิบเอ็ด จุด
ผ่านอำเภอบ้านโพผ่านอำเภอบางปะกงส่วนวันนี้ค่ะ
ขบวนเรือแห่อันเชิญพระพุทธโสธรนั้นก็จะเคลื่อนขบวนออกจากท่าน้ำวัดโสธร
ไปตามร่องน้ำเขตอำเภอเมืองฉะเชิงเทราอำเภอบางคล้าและอำเภอคลองเขื่อน
โดยประเพณีการแห่พระพุทธโสธรทางน้ำนี่นะคะคุณผู้ชม
เป็นประเพณีที่พี่น้องชาวแปดริ้วเขาสืบทอดปฏิบัติต่อกันมาตั้งแต่ดั้งเดิม
เป็นเวลากว่าร้อยปีแล้วล่ะค่ะ มันมีที่มาที่ไปมีสาเหตุนะคะคุณ ครับ
ลองเล่ามา เพราะว่าอดีตเนี่ยมันเกิดโรคระบาดทางน้ำค่ะ
ชาวบ้านก็เลยร่วมใจกันนะคะขอพรองค์พระพุทธโสธรนี่แหละ
ให้ช่วยขจัดปัดเป่าโรคภัยให้หายไป แล้วปรากฏว่าโรคภัยร้ายๆนั้นหายไปจริงๆค่ะ
ชาวบ้านก็เลยเลื่อมใสสัทธาร่วมกันจัดพิธีแห่พระพุทธโสธรทางน้ำ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ถือว่าเป็นประเพณีประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา
ทุกอำเภอก็จะมีการจัดเรืออย่างสวยงามเพื่อมาเข้าร่วมตามขบวนนี่แหละนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ตามสองฝั่งริมน้ำบางประกงเนี่ยก็จะได้มีโอกาสสักการะบูชาขอพรพระพุทธโสธรไปด้วย
แล้วก็ลงเรือไปปิดทองในน้ำ
และนอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็ยังมีการจุดประทัด
รับส่งองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรตลอดคุ้งน้ำกันอีกด้วย

เป็นงานสืบสารประเพณีดีของชาวแปดริ้วค่ะนะคะ